ไปดูเรื่องราวของคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปี
ที่เขาเดินท่านเดินเท้ากว่า สอง กิโลนะ

เพื่อที่จะไปจดหมายเลขทะเบียนรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ให้กับตำรวจหลังจากเฉียวชนรถจักรยานยนต์
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะ

คุณยายก็ช่วยคุณยายก็บอกหลักฐานพยานอะไรต่างเนี่ย

โดยตำรวจภูทรบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา

ได้ตรวจสอบเหตุรถชนกันบริเวณปากทางเข้าโกดังแป้ง
หล่อจินเสงถนนสุขุมวิทย์สายเก่าหมู่สิบหกตำบลบางปะกง
พบนายวิเชียนเครือภูงาอายุสี่สิบสามปี
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย
ล้มอยู่ในพงหญ้าข้างทางนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งให้การช่วยเหลือ

ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะครับ

ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปทำงาน
่งหน้าไปทางคลองด่านเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ
ได้มีรถพ่วงสิบแปดล้อเลี้ยวตัดหน้า
โดยที่เปิดไฟเลี้ยวกระทันหัน

หลบไม่ทันก่อนจะเฉียวชนจนเสียหลักล้ม
ได้รับบาดเจ็บรถพ่วงดังกล่าวเนี่ยโอ้โห
ดูสนใจใยดีอะไรเลยไปเลย ขับเข้าไปในโกดังแป้งเฉยเล เข้าโกดังไปเลย
ตัวเองก็ได้แต่ล้มบาดเจ็บอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ระหว่างที่ตำรวจตรวจที่เกิดเหตุอยู่นั้นนะครับคุณยายจำลองกฤษ
ถนอมคุณยายท่านนี้แหละครับเป็นแม่บ้านของโกดังดังกล่าวได้เดินทางมาพบตำรวจพร้อมกับกระดาษที่จดทะเบียนรถพ่วงเอาไว้พร้อมทั้งให้การ
ว่าตนเองนั้นกำลังจะเดินกลับเข้าไปทำงานในโกดัง
เห็นเหตุการณ์ที่รถพ่วงกับรถจักรยานยนต์เฉียวชนกันพอดี

ระยะทางการเดินเข้าไปในโกดังก็ หนึ่ง กิโลเมตร
ไปเลยตามไปจดทะเบียนรถพ่วงเลย
บอกทำอย่างนี้ไม่ได้นะต้องรับผิดชอบ

ใช่เดินทานคุณยายไปเห็นในโกดังพอดี
จดทะเบียนมาเลยเดินย้อนกลับมายังที่เกิดเหตุ

ก็ไปหนึ่งกลับหนึ่งนะครับ
ส่วนขากลับเข้าโกดังตำรวจไปส่ง

นะครับก็เบื้องต้นทราบว่าคนขับรถพ่วงคันดังกล่าว
ก็คือนายสมยศสุขเลิศอายุห้าสิบหกปี
ก็ให้การว่าไม่ได้เฉียวชนรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ
แต่รถจักรยานยนต์ล้มเอง
แต่ตำรวจก็ต้องตรวจสอบทั้งสองฝ่าย
พาไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรบางปะกง
อาจจะล้มเองหรือไม่ล้มเองแต่ขับตัดหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะ

ใช่เพราะว่าคันใหญ่นะคะรถพ่วง
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วย นะครับ